จากกรณีคลิปในโลกโซเทียลนะคะที่คนวิจารณ์กันหนักเลย
เป็นรถเมย์ขับมาเร็ว
รถที่สวนมาต้องหักหลบแบบกระทันหันนะ
ตกใจอันตรายนะคะใช่คลิปนี้น่าตกใจนะคะ
แต่ว่าล่าสุดต้องบอกคุณผู้ชมว่ากรมการขนส่งทางบกและขอสมก.
ลงโทษคนขับรถเมคันดังกล่าวแล้วนะคะ
แต่คนขับรถเมคันดังกล่าวไม่มีใบขับขี่รถโดยสารสาธารณะด้วยค่ะ
นายวิเชษชมเชียงผู้ขับขี่รถเอกชนร่วมบริการสาย ห้าหก
เส้นทางวงกลมสะพานกรุงทนบางลำพู
เดินทางเข้าพบองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมก.
และยอมรับค่ะว่านี่ค่ะเป็นคนขับรถเมคันนี้
คันที่ถูกโพสต์ในโลกโซเชียลแล้วคนวิจารณ์กันหนักเลย
คนขับรถเมคันนี้ให้เหตุผลว่าอะไรรู้ไหม
บอกว่าแย่งผู้โดยสารกับรถเมคันที่ตามมาด้านหลัง
ตัวเองก็เลยขับเร็วรีบแซงไปแบบนี้ค่ะ

ขอสมกสั่งลงโทษปรับในอัตราสูงสุด สองพันห้าร้อย บาทนะคะ
ข้อหาขับรถโดยประมาทพร้อมสั่งพักงานเป็นเวลาเจ็ดวัน
เตรียมลงโทษปรับผู้ประกอบการที่ไม่ได้เดินทางมารายงานตัว
ฐานไม่ควบคุมดูแลพนักงานอีก สองพันห้าร้อย บาท

ได้ลงโทษปรับผู้ขับขี่เพิ่มอีก สองพัน บาทด้วย
นอกจากนี้ส่งตัวคนขับขี่ไปดำเนินคดีอาญา
ที่สถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม
เพราะไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถโดยสารสาธารณะค่ะ
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
และเตรียมลงโทษผู้ประกอบการฐานยินยอม
ให้มีใบอนุญาตขับรถไม่ตรงตามประเภท
มาปฏิบัติหน้าที่ขับรถมีโทษปรับไม่เกินห้าหมื่นบาท
โดยจะติดตามตัวมาชี้แจงข้อเท็จจริงภายในเจ็ดวันค่ะ